พูดถึงเรื่องของความเมาค่ะทำให้เกิดความเบลอหลงหลงลืมลืม
แม้กระทั่งพี่น้องด้วยกันเองเนี่ยยังถึงขั้นเอามีดมาแทงกัน
เพราะว่าเมามากไงพี่น้องคู่หนึ่งนะคะเป็นผู้ชาย
ตั้งวงดื่มเหล้ากันที่นครสวรรค์หลังจากนั้นเมามากเลย
เอามีดมาแทงกันไม่รู้พลาดอีท่าไหนนะคะ
พี่ถูกแทงตายค่ะที่ค่ะส่วนน้องบาดเจ็บตอนนี้รักษาตัวที่โรงพยาบาลนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าบ้านพักค่ะในตำบลเกรียงไกรอำเภอเมืองนครสวรรค์
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุไปเลยนะคะไปพบศพพี่ชายค่ะ
ส่วนน้องชายนะคะชื่อว่าในกาหลงถูกฟันที่แขนซ้าย

ได้ข้อมูลแบบนี้นะคะก่อนเกิดเหตุ
ในเงียบพี่ชายกับนายกาหลงคนน้องเนี่ย

บริเวณกระท่อมใกล้บ้านนั่นแหละ
แล้วมีปากเสียงกันรุนแรง
จากนั้นต่างคนต่างคว้ามีดออกมาดวนกันค่ะ
น้องฟันพี่ชายเข้าที่บริเวณศีรษะจุดสำคัญเลย
บาดแผลยาวสิบห้าเซนติเมตร
ส่วนตัวน้องเองถูกฟันเหมือนกันที่แขนซ้ายแผลชะกันถึงกระดูก
หลังจากนี้นะคะเจ้าหน้าที่จะนำตัวน้องชายที่ชื่อว่านายกาหลง
มาสอบปากคำเพิ่มเติมดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ส่วนสาเหตุตำรวจก็ค่อนข้างชัดแล้วล่ะว่าเกิดจากความเมา
น้ำเมาเนี่ยพอมันกินเข้าไปมันก็หลงลืมพี่น้องกันยังฆ่ากันได้เนี่ยนะคะ
แล้วพอเมาแล้วยิ่งมากระทบกระทั่งกันมีปากเสียงกันยิ่งห้ามใจกันไม่อยู่ค่ะ
แล้วก็บานปลายจนถึงขั้นทำร้ายกันเสียชีวิตแบบนี้นะคะ
พี่น้องท้องเดียวกันแท้นะกินข้าวหม้อเดียวกันด้วย